เห็นกันบ่อยคุณผู้ชมครับเวลาขับรถนะเอ๊ะรถคันหน้าเขาเป็นอะไร
เดี๋ยวเขาซ้ายทีขวาทีกักไปกักมา
แบบไม่กล้าแซง เออ ต้องระวังอะ

ดูก่อนว่าเขาจะไปจบยังไงถูกไหม
สุดท้ายรถคันนี้จบแบบนี้ครับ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
สุดท้ายเหมือนเขาไปเจอทางโค้งแล้วแบบ สะดุ้งอะ สะดุ้ง แล้วก็เกือบจะ แหกโค้งฝั่งนี้แล้วก็ ไปชน ฝั่ง ซ้ายอีกทีหนึ่ง ตั้งแต่ ต้นคลิปนะครับ ว่าที่ ผมขับรถตาม เขามา ผมไม่รู้ว่า เขาเมา หรือเปล่า แล้ว ก็
นะฮะเจ้าของคลิปบอกโอ้โหไม่อยากจะเข้าใกล้เลยทิ้งห่างพอสมควร
เพราะไม่รู้เขาจะมาชนหรือเปล่านะครับแต่รถคันนี้ถามว่าชนแล้ว
ไปต่อไหมไปต่อ นะครับ นะฮะ ยังไปชนอย่างที่คุณผู้ชม เห็นน่ะ ผมก็จะแบบว่าเออ เดี๋ยวไปแยกเข้ารังสิตละ โอ้โห
โอ้โหพอเอาคลิปนี้ โพสต์ไป ชาวเน็ต โอ้โห แบบ สรรเสริญกันใหญ่ เลย ก็คือ สันนิษฐานแบบนี้ ก็ขี่กัน ตามกัน ไปนะครับ ก็เหมือน เดิมครับก็กัก เลนครับ ก็หลังจาก ตามถ่าย คลิปมาได้สัก
น่าจะเมา นะฮะพฤติกรรมขับรถแบบนี้ก็น่าจะเมานะครับคุณผู้ชมนะฮะ ค่ะ
ก็ฝากเอาไว้แล้วกันเนอะถ้าเมาก็อย่าขับนะสุดท้ายตัวคุณเองแหละจะไม่ปลอดภัย
อยากให้ถึงบ้านด้วยความปลอดภัย ช่วงนี้ แต่ละบริษัทแต่ละ โรงงาน ก็จะ มีการตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าที่ผม ขับรถตามผมมาผมไม่
เลี้ยงสังสรรค์กันดื่มกินกันยังไงก็ระวังกันด้วยละกัน ยิ่งช่วงเทศ
การปีใหม่แบบนี้ต้อง เมาไม่ขับขับไม่เมา ระมัดระวังกันด้วยนะคะเออ ใช่ครับ